ข่าวนี้มิสามารถที่จะอ่านออกอากาศ

มันมีตัวที่เบลออยู่นะคะคุณอาริยา

แต่ป้ายจริงของเขาก็ตามข้อความเลย
เราให้ดูแป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวน้องดูอยู่นะฮะ

คุณแม่คุณพ่อต้องปิดตาน้องนิดหนึ่งนะครับ
เขียนป้ายตามนั้นเลยเมื่อกี้นะฮะ
นักข่าวของเราสะดุดตากับป้ายด้วย

ขับรถผ่านไปก็เลยแวะทักกับเจ้าของร้านซะหน่อย

เรื่องเกี่ยวกับการเขียนป้ายเราก็ถามพี่โดง
มันมีเหรอทุเรียนพันธุ์นี้ หรือพี่โด่งยังไง อืมอันนี้ ใช่ เขียนผิดจริงหรือตั้งใจ

ผมว่ามันก็มีความตั้งใจอยู่ในตัว

แต่ตัวพี่โด่งเองบอกโด่งเองบอกว่าตอนกำลังนั่งเขียนอยู่นั่นน่ะ
นั่งเขียนป้ายนะนั่งคุยกับเพื่อนกันอยู่หลายคน
แล้วก็คุยเรื่องโจ๊กเรื่องทะลึ่งเรื่องใต้สดืออะไรกันอยู่
อยู่ก็เผลอเขียนคำแบบนั้นไปผิด
ค่ะ เออเอาฟังเสียงพี่โด่งเขาแล้วกันนะฮะ
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะ
ผมจะเขียนคำว่าหมอนทองแล้วใส่ราคาลงไป
พอดีคุยกับเรื่องเรื่องเรื่องลามกนิดนึงเรื่องนั้นแหละ
แต่คราวนี้นอนหนูผมก็เลยเขียนเป็นยอยักษ์ไปเลย
ก็ยังไม่รู้หรอกก็เอามาติดป้าย

คราวนี้ผมก็เลยพอไปดูเอ้าเขียนผิด

ก็มาหัวเราะกับพี่เขาพี่ผู้หญิงคนนี้ครับ

โอ้โหเนี่ยผิดแล้วผิดเลยปล่อยเลยตามเลย

นอกจากสนใจป้ายแล้วเราสนใจว่าช่วงนี้ขายดีไหมทุเรียน

พี่เขาบอกวันธรรมดาขายได้วันละประมาณสามร้อยกิโล

สองเท่าเลย ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโล
ช่วงนี้พี่โด่งบอกว่าไปซื้อทุเรียนถึงในสวนนะครับ
ก็ไปเลือกเองกับมือที่สวนจากระยองจันทบุรีเลย
เพราะว่าของมันถูกหาที่ไหนก็ได้
แต่ของดีมันต้องพุ่งตรงไปที่สวนเลย
ซึ่งทุเรียนของร้านเนื้อจะแห้งเม็ดจะลีบดำ
และการันตีทุกลูกว่าถ้าซื้อทุเรียนจากร้านนี้

บอกว่า ไม่กรอบไม่มันให้มาฟันเจ้าของร้านได้
โอ้โหนี่พี่โด่งเขาการันตีไว้แบบนี้
ทีมข่าวของเราสอบถามลูกค้าชายคนหนึ่ง
คิดยังไงที่แวะซื้อทุเรียนร้านนี้
ลูกค้าชายบอกว่าแหมขับรถผ่านมา

ก็เลยลงมาลงมาดูป้ายแล้วก็ขำ

เมื่อเราสอบถามความรู้สึก ลูกค้า สาวๆก็ พี่คะ เออเขา เขินไหม หัวเราะคิกคักนี่คือเสียงอะไรคะ อ๋อ เสียงลูกค้าสาวๆที่เห็น ป้ายพี่คะถามอะไร เออ คือหัวเราะกันนั่นแหละ ก็มองเป็นเรื่องขำ ค่ะ
เขาเขินไหมฮือพี่คะ
ถ้ามาแยกติวานนท์มุ่งหน้าท่าน้ำนนท์
สังเกตป้ายชื่อร้านจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ส่วนร้านที่ขายจะอยู่ตรงข้ามก็คือฝั่งขวามือ
เขาติดป้ายไว้สองข้างเลยนะครับ

ร้านเปิดขายทุกวันนะฮะ
สรุปคือพี่เขายืนยันพี่โด่งยืนยันก็ไหนๆมันก็ผิดไปแล้วไม่แก้ป้ายใช่ไหม เลยตามเลย เออแล้วไม่รู้ว่าต่อไปร้านอื่นๆเห็นตัวอย่าง เลยตามเลย ขายดิบขายดีเลยอะ
แล้วจะไปทำเลียนแบบแบบนี้หรือเปล่า อย่านะ เดี๋ยวเข้าใจผิดนะจริงๆก็
ก็เป็นพันหมอนทองเหมือนกันใช่พันหมอนทอง.